ไปต่อกันที่จังหวัดตราดนะคะมีชายวัยหกสิบปีอยู่ดีก็เกิดคุ้มคลั่งขึ้นมา
ถือมีดมาตระโกนมาเอะอะโวยวายอยู่ภายในวัดกลาง
ทีนี้เจ้าหน้าที่นะคะก็ต้องไประงับเหตุเพราะว่าไปทำร้ายชาวบ้านเขาบาดเจ็บไปด้วยหนึ่งรายนะคะ
ไปดูกันค่ะว่าเขาระงับเหตุได้ยังไง
จะจำร่างพ่อได้ปะ ใครอยากเห็นร่างกู เออปอบแกให้แกนิ่งปอบแก ปอบให้แกนิ่งปอบแกไม่มีอะไรหรอกให้แกใจเย็นๆปอบแก ใครที่สวดกูไว้อะไอ้คนไหนทรมานพ่อแม่ กูเอาหมดอะ
เนี่ยค่ะหลังจากเกิดเหตุแล้วเพราะว่าเขาคุ้มคลั่งเขาตะโกนเอะอะโวยวายแบบนี้นะคะ
สุดท้ายตำรวจสภเมืองตราดแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็ต้องมาจับตัวมาคุมตัวเอาไว้ได้
ผู้ชายคนนี้อายุหกสิบปีค่ะเป็นชายสูงวัย
ถือมีดอยู่ในมือคุ้มคลั่งตะโกนอยู่ในวัดกลางอยู่ที่ตำบลบางพระอำเภอเมืองตราด
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านเขาแจ้งไปนะคะบอกว่าผู้ชายคนนี้ไปคลั่ง
แล้วก็ไปทำร้ายชาวบ้านจนบาดเจ็บไปหนึ่งราย
คือนายวิชิตแซ่ซิมอายุสี่สิบแปดปี
เหตุการณ์เกิดตอนเช้ามืดค่ะตีห้าสี่สิบห้านาที
หลังก่อเหตุแล้วเนี่ยนะก็ยังถือมีดวนเวียนอยู่ในวัดนั่นแหละ
พูดจาโวยวายตลอดเวลาตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมให้วางมีดแต่ไม่สำเร็จ
สุดท้ายลูกชายต้องมาเกลี้ยกล่อมนะคะแล้วก็ยอมวางมีดไปกับลูกชาย
เจ้าหน้าที่ก็เลยใช้จังหวะนี้เข้าควบคุมตัวเอาไว้ได้ค่ะ
สอบสวนทราบชื่อก็คือว่าผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายนะอายุหกสิบปี
เขาอาศัยอยู่ในห้องเช่าแถววัดกลางที่เกิดเหตุนั่นแหละ
มีอาชีพเก็บของเก่าขายเดิมมีอาการทางประสาทต้องกินยารักษามาตลอดนะคะ
ก็พอกินยาอาการก็ปกติพูดจารู้เรื่องแต่ว่าระยะหลังยาหมด
แล้วในนะเนี่ยไม่ยอมไปเอายาที่โรงพยาบาลทำให้ไม่ได้กินยาต่อเนื่องค่ะ
ทีนี้อาการก็เลยกำเริบขึ้นมาเกิดอาการทางประสาทนะคะ
ก่อนเกิดเหตุนายวิชิตผู้บาดเจ็บเนี่ยเขานั่งอยู่หน้าบ้านเขาเตรียมจะออกไปทำงาน
จากนั้นนายนะถือมีดเดินเข้ามาแล้วก็ใช้มีดเนี่ยฟันไปที่ใบหน้าของนายวิชิตนะคะ
พยายามหลบแล้วแต่ไม่พ้นมีดก็เลยโดนที่หน้าบาดเจ็บแบบนี้
สุดท้ายเจ้าตัวก็ต้องพาตัวเองไปหาหมอเพราะว่าบาดเจ็บไม่มากนะคะ
แล้วก็จะไม่เอาเรื่องกับผู้เกาะเหตุด้วย
ตำรวจเองก็คุมตัวนายนะไปรักษาอาการทางโรคประสาทนะคะ
ที่โรงพยาบาลตราดต่อไปด้วยนะคะ